เหตุการณ์เกิดจากเรื่องของแม่คนหนึ่งเสพยาบ้าเข้าไป
คุ้มคลั่งประสาทหลอนนะครับ
บอกว่าได้ยินเสียงกระซิบข้างหูให้ฆ่าลูกของตัวเอง
เพราะลูกของเธอเป็นลูกสาวที่พิการ
แล้วก็เสียงกระซิบนั้นบอกว่าถ้าตายไปจะสบายกว่า
ดังนั้นก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้นะครับ
เป็นภาพขณะที่ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาหญิงอายุ สามสิบแปด ปี
อยู่ตำบลแม่สลองนอกอำเภอแม่ฟ้าหลวง
ทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
หลังก่อเหตุคลุ้มคลั่งแทงลูกสาวอายุเพียงห้าขวบ

เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในบ้านเช่าไม่มีเล็กที่บ้านสันติคีรี
หลังเกิดเหตุผู้ต้องหาได้วิ่งหนีออกไปทางริมหนองน้ำ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ได้ช่วยกันปิดล้อมไว้นะครับ
แต่ว่าตัวผู้ต้องหาเองได้เกิดอาการคลุ้มคลั่งอีก
ก็ใช้มีดพยายามไล่แทงทำร้ายชาวบ้านด้วยเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่เข้าเกลี้ยกล่อมผ่านไปถึงสองชั่วโมง
จึงยอมวางมีดของกลางและก็เข้ามอบตัวนะครับ

หลังจากเธอเสพยาบ้าเกิดอาการประสาทหลอน
มีเสียงกระซิบข้างหูบอกให้ฆ่าลูกสาว
เนื่องจากสงสารลูกพิการหัวโตมีน้ำในสมอง

คือเสียงกระซิบนั้นบอกบอกว่าจะสบายกว่านี้
จ้วงแทงลูกสาวไปหนึ่งครั้ง
จนลูกได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
ซึ่งสุดท้ายแล้วตำรวจก็คุมตัวแม่มือมีด
ไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ